คุณคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้จะรู้สึกยังไงคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะต้องการสั่งซื้อหมอนข้างแบบออนไลน์มา
ค่ะโอ้ยกะว่าจะกอดให้อุ่นนะคะ

ค่ะ ติดใจตรง เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ตรงตัวหนังสือที่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยว ช่วยเพื่อนๆช่วยกันอ่านนะคะ ขยะ ติดเชื้อ เอ่อ คือคิดดีไม่ได้เลยค่ะ
เนี้ยคิดดีไม่ได้เลยว่ามันมาจากไหน นิดนิดขอความรู้จากเพื่อนๆว่า นิดควรทำอย่าง
ไรจัดการอย่างไรกับของชิ้นนี้นะคะ เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณนิดเห็นไหมแทนตัว
เองว่านิดนิดนิดต้องทำยังไงนะคะใช่ค่ะคุณนิดดูเหลี่ยมไหนดูมุมไหนนี่คือยากที่จะ
คิดดีเลยอะค่ะขยะติดเชื้อเป็นพี่สองคนพี่จะรู้สึกยังไงคะ
สั่งซื้อจริงเหรอเนี่ย แล้วไอ้คนไอ้คนส่งก็ไม่หาหากระดาษห่อ สั่งซื้อออนไลน์มา
ที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไง นี่แหละค่ะพยายามหาคำตอบให้แล้ว
โควิดเข้ามามาในครอบครัวเราด้วย ที่บ้านพี่ฉีดจนชุ่มอะ ไอ้พวกกล่องพัสดุ
ใช่นี่แหละคุณนิดถึงขั้นต้องปุจฉาช่วยวิสัชนาหน่อยว่าควรจะ
ทำยังไงดีช่วยตอบคำถามหน่อยนะคะหลายคนไปแสดงความคิดเห็น
บอกเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอเจอแบบนี้ขนลุกนะบอกเลยนะ
บางคนก็บอกว่าพี่โทรแจ้งบริษัทที่ขายพี่เลยนะคะ

บางคนถึงขั้นไปไกลกว่านั้นค่ะบอกให้แจ้งความเลย

มันรุนแรงนะนี่คือความรุนแรงต่อ ความรู้สึกมากเลยนะ ก่อนเนาะใช่

คือถ้าเกิดว่ายุคนี้ไม่ใช่ยุคโควิดนะ
อาจจะทุเลาเบาบางได้เรื่องของความรู้สึก

แล้วขยะติดเชื้อนี่มันล้นประเทศเลย

เห็นในข่าวกองอยู่หลังโรงพยาบาลเพียบเลย
ใช่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันใช้หรือยังนะคะ
มารีไซเคิลมาใช้ห่อหุ้มหมอนข้างของพี่นิดหรือเปล่านะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราไปถามพี่นิดนะพี่นิดบอกว่าคือตอนส่งมาเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตนะ
เพราะว่าคนทรงโยนหมอนข้างเข้ามาในบ้านเลย
แต่มาเห็นตอนที่ไล่ฉีดสเปรย์แบบนี้ค่ะ
ล่าสุดพี่นิดโทรหาคนขายแล้วนะคะคุณรู้ไหม
แม่ค้าให้เหตุผลว่าอะไร แหมเป็นเหตุผลที่ฟังยังไงก็ฟังไม่ขึ้นเลยอะ ว่าอะไรครับ
ต้องลดต้นทุนเลยสั่งถุงจากโรงงานของเพื่อน
และใช้ถุงแบบนี้ห่อให้ลูกค้าเป็นประจำ

ที่มีการระบุว่าถูกนำไปใช้ในโรงพยาบาล
สถานพยาบาลคลินิกร้านซักร้านศักดิ์นะคะ
สำหรับบ้านที่มีผู้ป่วยโควิดเท่านั้น
ซึ่งการที่จะมาใช้แบบนี้
ชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการใช้ผิดประเภทหรือเปล่า
คุณจะอ้างว่าลดต้นทุนแล้วสั่งมาจากโรงงานเพื่อน
แล้วนึกถึงคนที่เขารับของปลายทางไหมอะ ใช่ไหมคะ
ควรจะมีคดีตัวอย่างนะกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

คือไม่ใช่ลดต้นทุนนะเดี๋ยวรายได้มันจะลด
ใช่ ทำตัวเองเลยอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ